มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องตกอกตกใจที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ห้างดังห้างหนึ่งที่นั่นนะคะเมื่อวานนี้ขณะที่กำลังมีคนเดินห้างกันอยู่
ก็ช้อปปิ้งกันนะคะปรากฏว่าฝ้าเพดานของห้างมันพังถล่มลงมาคุณผู้ชม
ฮะโอ้โหตกใจสิคะเพราะว่าแหม่กำลังขายของ
กำลังซื้อของกันเพลิดเพลินเลยเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
มีน้ำน้ำลงมาก่อนเนี่ย มีน้ำด้วยเห็นไหมคะ
ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันรั่วพอรั่วแล้วมันก็พุ่งลงมาข้างล่าง
หลังจากนั้นฝ้าเพดานก็พังถล่มตามมานะคะ
แต่เรื่องนี้โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุเลยค่ะคุณผู้ชม
ลูกค้าพนักงานไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุนี้ค่ะ

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะคะ

ช่างของห้างเนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบแล้วก็พบว่า
มันเกิดจากการที่ท่อน้ำดับเพลิงบนฝ้าเนี่ย
เกิดแตกขึ้นมาน้ำก็ไหลนะคะ

เขาก็เลยไปปิดวาวน้ำตัดกระแสไฟ
ขนย้ายของสินค้าต่างออกจากจุดเกิดเหตุนะคะเนี่ยค่ะ
โอ้โหแต่ก็แต่ก็เละเทะเลยนะคะ
ของอยู่ตรงนั้นก็เยอะด้วยนะคะ
แล้วก็ปิดพื้นที่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า

เขาบอกเขาเห็นว่ามีน้ำไหลลงมาจากฝ้ามากเลย

วันนี้นะคะทางห้างก็ได้ปรับปรุงแก้ไขส่วนที่พังเสียหายแล้วค่ะ
แล้วก็เอาผ้าใบไปปิดข้างบนฝ้าเพดานที่พังเสียหาย
มีการเปิดให้บริการกับลูกค้าตามปกติแล้วค่ะ